คุณผู้ชมเรื่องนี้น่าสงสัยมากค่ะว่ามันเป็นเหตุฆาตกรรม
หรือเป็นเหตุยิงตัวตายคือมีแม่คนนึงนะคะบ้านเนี่ย
คือเดี๋ยวนี้เขาก็มีการปลูกแยกบ้านกันลูกชายเนี่ย
อยู่ห่างจากแม่ประมาณร้อยเมตรก็เดินถึงกันได้
เห็นเอ๊ะลูกเงียบหายไปผิดปกติวันนี้ทั้งวันยังไม่เจอลูกชายเลย

เข้าไปก็เคาะเรียกลูกลูกไม่ตอบ
เปิดประตูบ้านเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะโอ้โห
เจอลูกนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
สภาพคือโดนยิงทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ

แม่คือเข่าซุดเลยค่ะ

ตำรวจสพโคกชะงายในอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
นำกำลังชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
ผู้ตายชื่ออุทิศลายทิพย์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ

กางเกงขายาวสีดำรองเท้าบูธ
หงายจมกองเลือด
ตานี่คือเบิกโพรงนะคะ

แล้วคุณดูสภาพบาดแผลบนร่างกายเขา
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่หน้าอกซ้ายขวาและกลางหลังรวมสี่แผลนะคะ
เรื่องต้นเชื่อว่ากระสุนที่ยิงเข้าจากด้านหน้าและด้านหลัง
เป็นกระสุนจากปืนคนละชนิดกัน
รองเท้าผู้ตายมีปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์เก้ามมตกอยู่พร้อมกับแมกกาซีน

ในบ้านนี่ข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายเละเทะไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็มีรอยเลือดหยดเป็นทางจากหน้าบ้านไปจนถึงห้องนอนที่พบศพด้วย
ก็เลยคิดว่าคนตายเนี่ยน่าจะถูกยิงจากนอกบ้านแล้วก็วิ่งมาตายอยู่ในห้องค่ะ
รวมถึงยังมีรถเก๋งสภาพเก่าที่จอดอยู่ข้างบ้านถูกทุบกระจกแตกเสียหายด้วย
เนี่ยค่ะ พังไปหมดเลยนะคะ ได้คุยกับแม่คนตายค่ะ ครับ
ยายซ่องนะคะแกเป็นคนพบศพเป็นคนแรกด้วย
เล่าบอกว่าห้าทุ่มเนี่ยเดินจากบ้านมาหาลูกชายเพราะว่าบ้านอยู่ห่างกันแค่ร้อยเมตร
เห็นลูกหายเงียบไปเลยก็กล่าวว่าเออจะเอาข้าวมาให้ลูกกินซะหน่อย
เปิดประตูเข้าไปแม่นี่เข่าอ่อนเลยค่ะ
เพราะลูกคือนอนจมกองเลือดหมดลมหายใจตาเบิกโพลงไปแล้ว
ก็เลยต้องรีบตามคนมาช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจ
ได้คุยกับนายโกวิทน้องชายของคนตายที่บ้านก็อยู่
จากผู้ตายประมาณสักหกสิบเมตรคนนี้ค่ะ
นายโกวิทบอกว่าพี่ชายเนี่ยติดยาเสพยาเป็นประจำแล้วก็ชอบหลอนอลวาดทุบข้าวของในบ้านตัวเองด้วย
ที่สำคัญคือชอบยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นประจำ
นี่ไม่มีใครเข้าหน้าติดเลยนะคุยอะไรด้วยไม่ได้เลย
มีคนเดียวเท่านั้นที่คุยได้ด้วยคือแม่ค่ะ
ก่อนหน้าจะพบศพประมาณสักบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้แม่วิ่งมาบอกเหมือนกันว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดที่แถวๆบ้านพี่
ก็คิดว่าเออคงจะยิงปืนขึ้นฟ้าตามปกติหรือเปล่า
และยิ่งช่วงนั้นเนี่ยตัวเขากับครอบครัวก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วย
ก็เลยไม่ได้มีใครเข้าไปตรวจสอบดูนะคะ
เมื่อเช้านี้ตำรวจลงพื้นที่เพื่อตรวจจุดเกิดเหตุอีกครั้งแล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมนะคะ
ตรวจทั้งบ้านแล้วค่ะคิง มันไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะ ครับ อ้าว
และข้าวของในบ้านที่เสียหายก็เป็นฝีมือคนตายเอง
รถที่ถูกทุบก็เป็นฝีมือคนตายอีกค่ะ
ที่แบบเวลาเขาอาจจะเมาแล้วอารวาสอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ที่มันน่าสงสัยคือคนเรามันจะยิงตัวเอง
จากทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้จริงเหรอ

ยังเป็นปืนคนละชนิดอีก
ชนะสูตรศพเบื้องต้นเขาบอกว่ารอยกระสุนเนี่ย
มีสี่จุดด้วยกันบนร่างของผู้ตายนะคะ
มีอกด้านซ้าย มีอกด้านขวา มีชายโครงขวาแล้วก็หลัง บาดแผลกว้างไม่เท่ากัน น่าจะเป็นการยิงจากระยะใกล้แล้วก็ไกล อาวุธปืนเนี่ยอาจจะใช้แค่กระบอกเดียวหรือสองกระบอกค่ะ อันนี้ยังยืนยันไม่ได้ จะยืนยันได้ก็ต่อเมื่อมีการผ่าศพเอาหัวกระสุนออกมาตรวจก่อน เบื้องต้นตรวจสอบประวัติผู้ตายไม่เคยทำร้ายร่างกายคนอื่นมาก่อนนะคะ แต่ก่อนหน้านี้เคยมี
เหตุการณ์ที่เอาขวานไปทุบวัวของเพื่อนจนตาย แต่นั่นก็นานมาหลายปีละ แต่บ้านผู้ตายเนี่ยมักจะมีแก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาวนเวียนอยู่เยอะ ก็คิดว่าน่าจะมาส่งยาค่ะ ครับ น้องสะใภ้ก็บอกนะคะว่า เห็นนายอุทิศครั้งสุดท้ายในเย็นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็เห็นประตูบ้านปิดแล้วก็ได้ยินเสียงโครมครามโครมครามอยู่ในบ้านพักใหญ่ ส่วนวันเกิดเหตุเธอกับครอบครัวไปดู
โมงเย็นเมื่อวานนี้แม่ก็ได้ยินเสียงปืน
ตอนนั้นแม่กลัวมันดังหลายนัดเลยแม่ก็เลยหลบอยู่ในบ้าน
แต่ก็คิดว่าลูกแม่คงยิงปืนขึ้นฟ้าอีกแล้วเพราะก็ยิงประจำเลย
จนค่ำสามทุ่มเห็นไฟในบ้านลูกยังปิดอยู่
ก็รู้สึกทำไมไฟไม่เปิดลูกทำอะไรหายเงียบไปเลย
ทำกับข้าวไปให้ลูกกินซะหน่อยดีกว่าเผื่อลูกจะไม่สบายหรือเปล่า
โอ้โหไปถึงแม่นี่คือช็อกเลยอะค่ะ
กี่นัดกี่นัด ไปกี่นัดจำมาได้ ผู้ไม่ผู้ไม่ได้แต่ว่าตกใจจำไม่ได้ แกก็พูดไม่ได้ยิน เป็นคนไม่ได้ยินเสียงรบเที่ยงเป็นคนไม่ได้ยินเสียงเลยนั่น มาไม่วันนั้นไม่ได้ยินเสียงแต่วันก้อนวันชุกวันรถเหลืองก้าวมากัน
เบื้องต้นตำรวจตั้งปมเหตุว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดนะคะ
ข้างหลังคงจะยิงตัวเองแบบนี้ไม่ได้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาเบาะแสคนร้ายแล้วก็เตรียม